นายกรัฐมนตรีและภริยาตลอดจนคณะรัฐมนตรีแล้วก็คู่สมรสนะครับ
ไปร่วมสืบสารประเพณีลอยกระทงวิถีใหม่สืบสารประเพณีไทยสู่ความยั่งยืนที่คลองพดุงกรุงเกษม
ข้างธรรมเนียบรัฐบาลครับนี่ฮะบรรยากาศที่ที่ริมคลองพดุงกรุงเกษมครับ
เขาเนรมิตจัดงานลอยกระทงวิถีใหม่นะฮะเช่นเดียวกับปีที่นะครับ
ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ภริยาคู่สมรสของคณะรัฐมนตรี
มาร่วมลอยกระทงเพื่อสืบสานประเพณีไทยกัน มีการจัดแสดงศิลปะวัฒนธรรม ชุดสยามพิรมธารานะครับ
จากนั้นพลเอกประยุทธ์ก็ร่วมลอยกระทงนะครับโดยใช้กระทงที่ประดิษฐ์จากใบตองครับ

ขณะที่นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ท่านก็มาร่วมกิจกรรมลอยกระทงกับท่านนายกด้วยนะครับ
ปีนี้ถือเป็นครั้งแรกของการจัดงานลอยกระทง
หลังจากก็ผ่อนคลายมาตรการโควิดมาเรื่อย
หลายสถานที่ในกรุงเทพมหานครจัดกิจกรรมลอยกระทง
สมบูรณ์แบบแสงสีเสียงปีนี้นะครับ
อ๋อนี่ท่านผู้ว่าชัดชาติอยู่ตรงนี้นะครับ
แล้วก็ยังมีข้อห่วงใยให้ประชาชนนั้นยังสวมหน้ากากอนามัยอยู่นะครับ
หลังเสร็จพิธีผู้สื่อข่าวถามนายกรัฐมนตรีปีนี้อธิษฐานขอพรอะไรครับ
นายกบอกว่ายังไงฮะเอาลองฟังนายกเลยดีกว่าครับ
ออกไปแล้วไง ให้บ้านเมืองมีความสุข มีความสุข คดีชั่วร้ายให้ไปกระสาย ค่ะท่านนายกค่ะ ค่ะ
รอบพื้นที่เพื่อป้องกันกลุ่มต่อต้านครับ ค่ะ
เป็นภาพความสวยงามที่เราได้เห็นในวันนี้นะคะ ฮะ